ดูอีกเรื่องครับทุกผู้ชมครับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์เตือนใจกันได้นะครับ
น้องมีปัญหาอะไรเนี่ยอย่าไปกลัวนะที่จะปรึกษาคุณพ่อคุณแม่

หรือว่าบอกความจริงกับคุณพ่อคุณแม่นะครับ
คือทุกผู้ชมครับมีเด็กชายนักเรียนชายชั้นมสามคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดระยอง

เพราะว่าน้องเนี่ยถูกคุณครูเนี่ยจับได้ว่าสูบบุหรี่ในโรงเรียน
ก็กลัวว่าถูกเชิญผู้ปกครอง

แล้วหายตัวไปจากโรงเรียนเมื่อคืนหากันทั้งคืน

รับลูกชายกอดลูกชายนะครับ
ลูกชายอายุสิบหกปีอยู่ชั้นมสามนะครับ
โรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง

เมื่อวานนี้เนี่ยน้องเนี่ยหายไปนะครับ
ทิ้งไว้แต่เสื้อนักเรียนที่มีรอยฉีกขาดบนรั้วหลังห้องน้ำโรงเรียน
คนก็เป็นห่วงกันว่าโอ้โหหายไปไหนนี่ฮะ
เนี่ยคือสภาพเสื้อที่เจออยู่มันมันดูน่ากลัว
มันดูว่ามันเกิดอะไรอันตรายกับน้องหรือเปล่า
เพราะว่าตอนเย็นไม่กลับบ้านแล้วมาเจอเสื้อแบบนี้เอาน้องหายไปไหน
ลักษณะแบบนี้เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าหรือว่าจะคิดสั้นอะไรยังไงหรือเปล่า
เนื่องจากน้องเนี่ยเครียดเครียดเพราะว่าทางโรงเรียนเนี่ยจับได้ว่าแอบสูบบุหรี่
ต้องถูกเชิญผู้ปกครองค่ะนะก็เลยกลัวว่าผู้ปกครองเนี่ยจะว่านะครับ

คือสุดท้ายเช้าวันนี้เจอตัวนะครับหลังจากเมื่อคืนนี้ตามหากันทั้งคืน
นี่ฮะเสื้อพ่งเสื้อผ้าของน้องที่ทิ้งเอาไว้นะครับ
คนที่ไปเจอน้องเนี่ยคือครูนะคุณครูของโรงเรียนนั่นแหละ
คุณครูเนี่ยบอกว่าอย่างนี้เมื่อวานนะฮะเอาเริ่มต้นก่อนนะ
เมื่อวานนี้เนี่ย ครูที่โรงเรียนเนี่ยเขาก็ไปดูกล้องวงจรปิดในโรงเรียน
แล้วก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบเด็กผู้ชายคนนึงแอบสูบบุหรี่
ก็เรียกตัวมาแล้วบอกว่าเออต้องเรียกผู้ปกครองเนี่ยมาหาคุณครูนะ
มาพูดคุยกันนั่นแหละ ก็เชิญผู้ปกครองอะ
เชิญผู้ปกครองทีนี้เด็กก็เครียดแล้วก็กลัวว่าถ้าถูกเชิญผู้ปกครองแบบนี้เนี่ย
สงสัยถูกพ่อถูกแม่ถูกผู้ปกครองเนี่ยดุด่าต่อว่าแน่นอนนะ
น้องก็ไปบอกกับเพื่อนบอกกับเพื่อนว่าจะไม่กลับบ้านแล้วนะ
เพราะว่าเรื่องนี้นะครับจากนั้นไปนั่งอยู่ป้อมรอปภหน้าโรงเรียนนะครับ
คือปกติแล้วคุณพ่อเนี่ยเขามีอาชีพขับรถบัสไม่ค่อยอยู่บ้าน
ก็จะมีป้ามาคอยรับส่งนะครับตอนเย็นเนี่ยป้าขี่จักรยานยนต์มารับหลานที่โรงเรียนนะครับ
ที่หลานนั่งอยู่ที่ป้อมรอปภหน้าโรงเรียนเนี่ยอยู่ดีไม่รู้ยังไงอาจจะเครียดหนักมากช่วงนั้น
คิดอะไรไม่ถูกนะครับ วิ่งหนีฮะเห็นป้าขี่จักรยานยนต์มาเนี่ยวิ่งหนีก่อน
วิ่งหนีเข้าไปในห้องน้ำโรงเรียนนะครับซึ่งอยู่ติดกับป่ากล้วยด้านหลัง ค่ะ
ป้าก็หาไม่เจอสิไม่รู้ว่าหลานหายไปไหนส่วนตัวเองเนี่ยที่เห็นตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ถอดเสื้อนักเรียนทิ้งเอาไว้ แล้วเปลี่ยนเป็นเสื้อกีฬา อ่าแล้วก็ หลบหนีปีนเข้าป่ากล้วยด้านหลังไปนะครับ ค่ะ อ๋อคือถอดเอง
กระทั่งผู้ปกครองก็แบบอ้าวหาไม่เจอไปถามครูครูก็หาไม่เจอนะครับ
ต้องแจ้งกู้ภัยมาปูพรมค้นหาทั่วโรงเรียนนะครับ
ก็เจอเสื้อนักเรียนเมื่อสักครู่นี้แหละ
ที่ขาดแล้วก็ห้อยติดกับรั้วลวดหนามของโรงเรียน
ก็หาอีกก็ยังไม่เจอนะฮะ
หาไปตามข้างหลังป่าเปอก็ไม่เจอหาทั้งคืนนะครับ
คือในมุมของเด็กเนี่ยเด็กบอกว่า
พอออกจากโรงเรียนไปได้เนี่ยก็เป็นป่ากล้วย
แล้วก็เดินผ่านป่ากล้วยแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เดินผ่านป่ากล้วยข้ามถนนไปทางวัดบ้านค่าย
ห่างจากโรงเรียนประมาณหนึ่งกิโลเมตร
แล้วไปซ่อนตัวอยู่ที่สาราประตูหน้าวัดทั้งคืน
แต่ช่วงนั้นเขาหากันที่แถวป่าด้านหลังโรงเรียน
แต่น้องเนี่ยออกไปแล้วนะจนเช้านะน้องบอกว่าน้องเดินออกมาที่ถนนใหญ่นะครับ
ตอนนั้นเนี่ยก็ลักษณะแบบเพลียอะไรด้วยก็หลับไปจนเช้าอะนะ
เช้าเดินออกมาถนนใหญ่เจอครูพอดีฮะ อ๋อ
คุณครูขับรถผ่านมาเจอพอดีนะครับ
ครูก็ถามว่าเอาจะไปไหนเด็กก็ตอบว่าผมก็ยังไม่รู้ว่าจะไปไหน ค่ะ
ครูก็คงรู้ข่าวแล้วแหละว่าเป็นน้องที่เออ มีเหตุการณ์ตั้งแต่เมื่อวาน หายไป
ครูก็เลยบอกว่าเอางี้หิวไหมถ้าหิวก็มาขึ้นรถมาเดี๋ยวครูพากลับโรงเรียน
แล้วก็พาเด็กกลับมาที่โรงเรียนนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เป็นภาพอย่างที่ท่านเห็นตอนต้น คุณพ่อก็มารอแล้วก็สวมกอดทำความเข้าใจกัน ค่ะ
น้องเนี่ยยอมรับว่าที่หนีไปเพราะกลัวความผิดนะพอหนีไปแล้วก็ไม่รู้จะไปไหน
ก็วนเวียนอยู่แถวโรงเรียนนั่นแหละนะครับตอนที่กู้ภัยตอนที่ผู้ใหญ่เขาออกค้นหากันเนี่ย
น้องบอกว่าน้องก็เห็นนะ เจอเห็นอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะว่าเขาตามหา
พอเห็นก็หลบเห็นก็หลบนะครับจนเพลียเพลียแล้วก็หลับไปที่ซุ้มสาราประตูวัดนะครับ
จากนี้ไปเนี่ยน้องบอกว่ารับปากยืนยันกับพ่อแล้วก็ครูว่าจะไม่ทำผิดซ้ำอีกนะ

ทีนี้จะออกไปซื้อของกินก็เลยเจอกู้ภัยผมก็เลยวิ่งหนีครับ
เข้าไป ตรงศาลา แล้วก็หาน้ำกินนะครับ แล้วก็ ผมจะไปหาที่นอนก็เลย เห็นข้างๆมันมี มีนี่ซุ้มอยู่ครับ
ผมก็เลยเข้าไปนอนครับ แล้วก็หลับ สนิทเลยครับ

กลัวอะไรกลัวพ่อหรือกลัว ก็
พ่ออยู่ครับยังจะกลับบ้านอย่างเดียวครับ
แล้วต่อไปหนูเป็นยังไงลูกสัญญาไหมว่าจะไม่ทำ
ญญาแล้วผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ ผมจะไม่หนีอีกแล้วครับ
คุณพ่อของน้องบอกว่าดีใจมากนะครับที่ได้เจอลูกชายนะฮะ
เพราะนี่คือลูกคนเดียวนะครับยืนยันว่าที่บ้านก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนอกจากนี้
พ่อเองทำงานขับรถส่วนใหญ่ให้ป้าดูแลให้นะครับ
ไม่เคยลงโทษไม่เคยทำโทษอะไรลูกเลย
เชื่อว่าลูกเนี่ยอาจจะกลัวไปเองนะครับเพราะว่าลูกเนี่ยเคยสัญญากับพ่อไว้
ว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับพวกยาเสพติดจะไม่สูบบุรี

ไม่ดื้อไม่อะไรครับแต่ว่าจังหวะนี้ว่าน้องกำลังเป็นวัยรุ่น
น้องอาจจะมีเรื่องบุหรี่ และน้องก็ได้สัญญากับผมกับพ่อหนึ่งครั้งแล้วว่า
ต่อไปจะไม่ให้เจออีก และครั้งนี้น้องได้เจอ บีอีก
น้องเลยไม่กล้ากลัวพ่อตี
เพราะครั้งก่อนน้องได้ให้สัญญากับคุณพ่อไว้
ตัวผมก็ หวังดีกับลูกไม่อยากให้ลูกเป็นอย่างนั้น
ฝากเตือนลูกเพราะว่าไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น
เพราะว่าหนึ่งน้องกำลังเรียนอยู่ไม่อยากให้สูบบุหรี่ไม่อยากให้เที่ยวแต่กินเหล้ากินเหล้า
ขอขอบคุณพวกอาจารย์พวกมูลนิธิ
เรื่องนี้นะฮะ อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่ที่ต้องคุยกันไว้คือเรื่องของบุหรี่ใช่ไหม ใช่ค่ะ อืม
คือถ้าเพื่อนมาชวนสูบบุหรี่เนี่ยบอกเพื่อนไปเถอะว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้ไม่เท่แล้ว
นายยังสูบบุหรี่อยู่อีกมันไม่เท่แล้ว ใช่ไหม มันเทรนด์มันเปลี่ยนไปแล้วเนาะ